โรงพยาบาลเพราะว่าติดโควิดสิบเก้า
ปรากฏว่าโรงพยาบาลบอกว่าเตียงเต็มให้รอก่อน
รอไม่ไหววิ่งออกมากลางถนนแบบนี้

แล้วเหมือนกับว่าไปนอนอยู่ที่กลางถนนอยากจะให้รถมาทับ
ครับ นี่ค่ะแต่ประเด็นคือผู้หญิงคนนี้
เธอเป็นผู้ป่วยจิตเวทด้วยค่ะ
ก็เลยมีอาการแบบนี้อาจจะด้วยความเครียดระหว่างรอเตียง
แล้วก็รู้ตัวว่าติดโควิดสิบเก้าด้วยนะคะ
ต้องเบลอภาพเพราะเธอถอดเสื้อผ้าหมดเลย

นี่กล้องวงจรปิดของร้านที่อยู่หน้าโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งนะคะแถว
แถวถนนปู่เจ้าอำเภอพระประแดงสมุทรปราการ

แต่รถก็ค่อนข้างเยอะรถขับไม่เร็วยังโชคดีนะคะ
รถเขาก็ชะลอแล้วก็เบี่ยงหลบเบี่ยงหลบอะค่ะ
มีจักรยานยนต์ไปจอดกันไว้ให้คันหนึ่ง
คนที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าก่อนจะเกิดเหตุการณ์ภาพนี้ค่ะ
คือผู้หญิงคนนี้เขาไปที่โรงพยาบาลจะไปรักษาอาการป่วย
เจ้าหน้าที่บอกว่าผู้หญิงคนนี้เธอเป็นผู้ป่วยจิตเวทด้วย

ทางโรงพยาบาลบอกว่าไม่มีเตียงจริง
เตียงเต็มจริงให้รอก่อนนะ
เครียดค่ะวิ่งมากลางถนน

ก้มกราบรถที่ขับผ่านไปมาถอดเสื้อผ้าแล้วก็นอนลงบนถนนเลย

รถจะมาชนเขาสักพักนึงเขาก็ พี่ผู้หญิงเขา ข้ามมาจากฝั่งทางโรงพยาบาลนะคะแล้วทีนี้เขาก็ข้ามเกาะกลางมาเขาก็ยืนแล้วเขาก็ถอดเสื้อผ้าออกหมดเลยแล้วเขาก็ยืนหันซ้ายหันขวา
ก็หันไปเอ๊ะทำไมพี่เขาทำอะไรยืนมายืนอย่างเงี้ย แต่เห็น ยามยามโรงพยาบาลนะคะเขาวิ่งมาแล้วเขาบอก
ว่าระวังนะเขาติดโควิดด้วยอะไรอย่างนี้
ก็ไม่รู้ว่าเขาติดหรือเปล่าเพราะอยู่ดีเขาก็วิ่งมานอนเลย ค่ะเขาพูดอย่างนั้นหนูพวกหนูก็เลยไม่มีใครกล้าเข้าไป อ๋อแต่รปภพูดอย่างนั้น
ก็ทำได้แค่จอดรถขวางไว้ไม่ให้รถเขาเหยียบเขาแค่นั้นแหละค่ะ
สุดท้ายใครเขาเขาไปไหนอะ
เขาก็นอนอยู่อย่างนั้นนะคะแล้วทีนี้ก็พวกหนูก็โทร
เรียกพวกกู้ภัยพวกอะไรอย่างนี้มาเขาก็เลยมากัน
กู้ภัยเจ้าหน้าที่เขาก็มากันไวค่ะไม่ถึงสิบนาทีนะคะ
ก็มาช่วยเหลือผู้หญิงคนนี้นะคะ
ก็พาไปคุยพาไปเจรจาพากลับเข้าไปในโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้ตรงนั้น
แล้วก็ประสานญาติญาติ ให้มารับตัวผู้หญิงคนนี้กลับไปนะคะครับ
แต่โรงพยาบาลเขาก็เตียงเต็มจริงเขาบอกแบบนี้
ก็ต้องไปหาทางรักษากันก่อน ใช่ค่ะ